คุณผู้ชมครับมาดูเหตุกระชากสร้อย
และเหตุนี้บังเอิญบังเอิญนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา

กระชากสร้อยของผู้หญิงคนหนึ่ง

แล้วก็ยังติดคอผู้หญิงอยู่อีกครึ่งเส้น
เท่ากับคนร้ายได้ไปครึ่งเส้น

พยายามที่จะควานหาตัวคนร้าย

ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญ
ทั้งคนร้ายและเจ้าของสร้อยคอทองคำ

มาปะจ๊ะเอกันพอดีที่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายทอง

ตั้งอยู่ถนนทุ่งเสา๒
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

เห็นไหมฮะคนเดินเข้ามาที่ร้านนะครับ

โดยนางผิวพันธ์ตัญกุลอายุสามสิบเอ็ดปี

สร้อยคอทองคำอีกครึ่งหนึ่ง

เพราะตอนเช้าฉันเพิ่งโดนกระชากสร้อยไป
มันเหลือครึ่งหนึ่งฉันก็เอามาเปลี่ยนแล้วกันนะ

ดำเนินการไปแล้วกันนะครับและไป
เวลาเดียวกันกับชายผู้ต้องสงสัยอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ก็นำสร้อยครึ่งหนึ่งมาขายให้กับร้านค้าแห่งนี้
เมื่อสองคนนำทองมาชั่งบนตาชั่งอันเดียวกัน

เออปรากฏว่าทองลายเดียวกันเป๊ะ
น้ำหนักผนวกบวกกันแล้วครบสองสลึงพอดิบพอดี
และข้อต่อที่ขาดเข้ากันได้ทุกอย่างเป๊ะ
นางผิวพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของทองเนี่ย
ก็จำได้แม่นยำว่านี่แหละสร้อยฉัน
เพราะว่าไลน์ต้องคุ้นอยู่แล้วเป็นเจ้าของเอง
นี่สร้อยฉันฉันเพิ่งถูกกระชากไปเมื่อเช้า

คือเข้าใจไหมแล้วแกเอามาจากไหน

เขาก็ถามกันคือตัวเจ้าของร้านเองนะ

เนี่ยทองมันลายต่อกันได้เลยล่ะคุณขา
คุณทั้งสองคนขาทองมันต่อกันได้ลายเดียวกันเลยนะคะ
ต่างคนต่างเอามาคนละครึ่งหรือเปล่าคะ
ปรากฏว่าตัวทั้งตัวเจ้าของร้าน

สอบถามชายผู้ต้องสงสัยที่นำทองมาขาย
ชายคนนั้นบอกว่าเขาเป็นพนักงานเทศบาลเมืองคอหงษ์
เขาเก็บสร้อยครึ่งหนึ่งได้ในถังขยะ
ไม่เชื่อเดี๋ยวไปตามพ่อมาช่วยยืนยัน
แต่เมื่อทั้งเจ้าของทองแล้วก็เจ้าของร้าน
ยืนยันหนักแน่นว่าสร้อยคอทองคำสองเส้นเนี่ย

มันต่อกันได้มันเป็นเส้นเดียวกัน
ชายคนนี้ก็เริ่มแสดงอาการลุกลี้ลุกลนแล้วคุณ

แต่ปรากฏว่าได้ถูกสามีของเจ้าของสร้อยคอทองคำ

ซึ่งเป็นทหารเห็นไหมดักเอาไว้

เพื่อรอให้ตำรวจมาก่อน
แต่ชายคนนี้ก็ฉวยจังหวะวิ่งหนีไป

โดยยอมทิ้งทั้งสร้อยครึ่งหนึ่ง
และยอมทิ้งทั้งรถจักรยานยนต์

วิ่งเองกับขี่รถจักรยานยนต์

ก็ไม่รู้แล้วคงสตาร์ทไม่ทันก็
วิ่งเขากลัวแหมพี่ทหารแต่งมาเต็มยดขนาดนี้นะฮะ
ฟังเสียงของเจ้าของสร้อยคอทองคำ

เขาใส่หมวกไอ้โม่งแล้วก็แล้วก็เราก็ขับรถมอไซค์ ใช่

แต่เขาไม่ได้กระชากเหมือนหยิบไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ส่วนที่เหลือมันยังอยู่ อ๋อได้ไป

นี่เลยก็แน่นะครับจังเลย
มันเป็นเหตุบังเอิญจริงนะ มากค่ะ
เจ้าของก็คงไม่คิดว่าฉันจะได้คืนแบบ

เออนะฮะหลังเกิดเหตุตำรวจฝ่ายสืบสวน
ก็ได้ไปตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจค้นเอกสาร
ภายในรถจักรยานยนต์ที่ถูกทิ้งไว้
ทราบชื่อผู้ครอบครองคือนายมงคลชัยคีรี
และเมื่อเทียบเคียงกับชายต้องสงสัยในภาพกล้องวงจรปิดของร้านทอง
เพราะชายคนนี้เมื่อกี้เห็นใส่เสื้อสีส้มออกมาเนี่ยนะครับ

ซึ่งตำรวจก็จะได้นำตัวมาสอบสวนอีกครั้ง
เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุจริงหรือเปล่า
และเหตุการณ์นี้ทั้งตำรวจเอ่ยผู้เสียหายเองและเจ้าของร้านทอง
รวมถึงหลายคนที่ชมนะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
มันบังเอิญบังเอิญจนน่าเหลือเชื่อนะครับ
เกิดขึ้นได้ยากมากทั้งคนร้ายและผู้เสียหาย
ปะกันที่ร้านทองเดียวกันเวลาเดียวกันเครื่องชั่งเดียวกัน
และลายทองเส้นทองรอยต่อเดียวกันหมดเลยนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าผมก็สงสัยไงนี่มันต่อกันนะ
ผมก็สงสัยว่าร้านทองในหาดใหญ่สงขลาเนี่ยมันมีร้านเดียวเหรอ
ปรากฏว่าทางเจ้าของสร้อยเขาบอกว่าร้านทองที่หาดใหญ่ค่ะ
มีเป็นร้อยแห่งเลยนะคะ หากคนร้ายจะไปขายที่อื่น
ก็อาจจะไม่ถูกจับได้ขนาดนี้แล้วนะ แต่ดันมาปะกันในเวลาที่มาขายทองที่ร้านเดียวกันอีกต่างหาก
มันน่ามันน่าเหลือเชื่อ ร้านเดียวกันไม่เท่าไหร่ ช่วงเวลาเดียวกัน ช่วงเวลา
แล้วเวลาที่คนขายคนขายทองเขาบอกว่าเอามาชั่งเขาก็เอาชั่งตาชั่งเดียวกันด้วย
ก็เอ้าทำไมลายเดียวกัน ใส่ไว้ในถาดเดียวกันอีกนะฮะ
ถ้ามาขายต่างเวลาเจ้าของร้านทองก็อาจจะจำได้
เมื่อเช้ามีครึ่งหนึ่งมาขาย แล้วคุณเอาอีกครึ่งหนึ่งมาขายก็ต้องสงสัยใช่ไหม
แต่นี่มันช่วงจังหวะเดียวกันเลยนะครับ